คุณผู้ชมค่ะจะบอกว่าพูดถึงวิกฤตปัจจุบันหน่อยนิดละกันนะ
โรคระบาดทั้งพิษเศรษฐกิจ
บอก เลยว่าได้ รับผลกระทบไปตามๆกัน หนักเหลือเกิน
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงเหมือนกันนะคะ
โดนแคนเซิลงานกันเป็นแถวเลย
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะพี่ตุ๊กกี้นะคะ
ถึงกับประกาศกลางเฟซบุ๊คส่วนตัวเลยนะข้อความนี้คุณผู้ชมค่ะ
งดยืมเงินทุกกรณีเศรษฐกิจก็ไม่ดีงานก็แคนเซิล
โอ้โหบางคนนะเห็นภาพมาเลยได้ยินประโยคนี้นะฮะ
แฟนคลับเนี่ยกดไลค์กันยกใหญ่เลย
คอมเมนต์ด้วยว่าชอบมากขอแชร์ข้อความพี่ตุ๊กกี้บ้างละกันนะคะ
ไปดูอีกคนนึงแล้วกันฝากพี่เอชายาค่ะ
ก็มีเรื่องเล่าจากผลกระทบเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนกันนะคะ
พี่เอบอกว่าไปเจอพี่ป้าน้าอาที่ตลาดมาเวลาไปถ่ายทำรายการนะ
ก็มีคนเข้ามากอดแล้วร้องไห้คุณผู้ชมค่ะ
บอกว่าตอนนี้อะไรมันก็แย่ไปหมดเลยพี่เอ
พี่เอนะเล่าไปเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะน้ำตายังซึมเลยนะคะ
ถือโอกาสฝากกำลังใจไปให้พี่น้องคนไทยผ่านบันเทิงไทยรัฐค่ะ
เขามากอดพี่แล้วร้องไห้

มากเลยอะเขามาก่อนแล้วบอกเอแม่ไม่ไหวแล้วนะลูก
แล้วพี่ก็เลยให้กำลังใจเขาไปบอกว่าแม่ต้องสู้นะ

ผมเข้าใจนะว่ามันทุกข์มันร้อนกันในช่วงนี้
แต่ถ้าเราไม่สู้หรือว่าได้มากได้น้อยเราก็ต้องทำ
ตอนนี้สวดมนต์ภาวนาช่วยกันทำบุญทำกุศลไปก่อนผมว่าต้องผ่านไปได้นะ
นะคะก็เป็นกำลังใจทุกท่านด้วยแล้วกันนะคะ
เราจะจับมือผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะ
ใช่แล้วค่ะกำลังใจนี่แหละสำคัญที่สุดนะคะคุณผู้ชมค่ะ